วันนี้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่ง
พักงานนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ และก็หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
โดยผู้ว่ากรุงเทพก็เพิ่งจะออกเดินทางไปเกาหลีใต้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เพื่อไปร่วมงานฉลองครบรอบ สิบ ปี ความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้อง
ระหว่างกรุงเทพมหานครกับกรุงโซล โดยตอนนี้ก็ได้รับทราบคำสั่งดังกล่าวแล้ว
แล้วก็ได้เร่งเดินทางด่วนเพื่อกลับมาไทยครับ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่งหัวหน้าคสชที่ ห้าสิบทับสองพันห้า
เรื่องประกาศรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการทุจริตหรือประพฤติมิชอบซึ่งเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมาย
อาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี สองพัน
หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์ผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ระงับปฏิบัติราชการหรือหน้าที่ในกรุงเทพมหานคร
เป็นการชั่วคราวแต่ยังไม่พ้นจากตำแหน่ง
กว่าจะเปลี่ยนแปลงคำสั่งโดยไม่ได้รับค่าตอบแทนในระหว่างนี้
และมีคำสั่งให้นายเปรมศักดิยยุระนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่
อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นระงับการปฏิบัติราชการหรือหน้าที่
ในเทศบาลเมืองบ้านไผ่เป็นการชั่วคราว
โดยยังไม่พ้นจากตำแหน่งจนกว่าจะเปลี่ยนแปลงคำสั่ง
และไม่ได้รับค่าตอบแทนเช่นกัน
พร้อมกันนี้ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริง

ให้รายงานมายังนายกรัฐมนตรี
เพื่อพิจารณาเปลี่ยนแปลงคำสั่งต่อไป
ขณะที่นายวิล่าจันพิทักษ์อดีตสสพักประชาธิปัตย
ก็ได้ระบุผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญนะครับ

ปฏิบัติหน้าที่ก็มาจากการตรวจสอบ
โครงการอุโมงค์ไฟที่ผ่านมา ผู้ว่านะครับ วันนี้ก็ผู้ว่าโดนไปแล้วนี่ครับ แล้วมันก็ทำนองเดียวกันนะในเมื่อสตง ชี้แล้วว่าอีกสองคน แล้วก็ผิดด้วย แล้วก็ส่งเข้าไปสตชเหมือนเดิม ส่งเข้าไป ที่ปปชเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันก็ มันน่าจะโดนนะครับ แล้วถ้าเราไปดูคำสั่งคสชเนี่ยเขา ก็เขียนไว้แล้วนี่ครับว่า ในกรณีที่สอบสวนแล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐ ค่ะ
เช่นเดียวกับนายพิสิทธิลีลาวัชิโรภาส

สตงได้ตรวจสอบโครงการอุโมงไฟ
พบว่ามีการจ้างบริษัททัวร์มีการสมยอมหัวงานกัน
ทำให้สตงแจ้งไปทางปปชและสอตช.
โดยลักษณะความผิดคือใช้เงินผิดประเภท
ส่วนรองผู้ว่ากทมอีกสองคนทางสตงพิจารณาแล้วนะครับ
เห็นว่าเข้าข่ายความผิดด้วยจึงได้ส่งเรื่องไปยังปปชให้พิจารณา
โดยส่วนตัวขอแสดงความเสียใจที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ถูกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบ